คุณผู้ชมฮะเราติดตามข่าวกันต่อ
กรณีของไฟไหม้โรงแรมคาซิโนที่ปลอยเป็ด

มีทั้งที่เสียชีวิตภายในโรงแรม
มีทั้งที่ตอนนี้ยังสูญหายอยู่

สสิขวัญสุจริยานะครับผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง
จากโรงแรมมรณะแห่งนี้นะครับ
โดยเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก

พอไฟเหมือนจะดับก็ปะทุขึ้นมาอีกเรื่อย
ทุกคนต่างพากันหนีชุลมุน

ออกจากภายในอาคารชั้น สิบเจ็ด ของโรงแรม

เพราะว่ามีรถกระเช้ามาช่วยนะครับ
เธอรอดชีวิตและปลอดภัยดี
แต่ก่อนหน้านั้นมีคนทนรอการช่วยเหลือ

กระโดดโดยการกระโดดลงมาคุณ
กระโดดลงมาแบบไม่คิดชีวิตนะฮะ
ส่วนตัวเธอเองนะพยายามที่จะ

และตัดสินใจรอให้รถกระเช้าเข้ามาช่วยนะครับ

เพราะว่าได้รถกระเช้าไปรับเมื่อคืนชั้นที่เจ็ด

บนชั้นสิบเจ็ดขนาดนี้เลยเหรอครับที่ที่ออกมาได้

บางคนก็คือกระโดดลงมาก่อนแต่บางคนก็คือต้องรอรถกระเช้า
เราไม่กล้ากระโดด
คุณผู้ชมฮะนี่คือผู้หญิงที่รอดชีวิตมาได้นะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับกรณีว่าสาเหตุหรือว่าต้นเพลิง
มันเกิดจากจุดไหนของโรงแรมกันแน่นะครับ
ซึ่งแน่นอนข้อมูลอย่างเป็นทางการยังไม่ออกมา

จากนายกเทศมนตรีอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะครับ

เปิดเผยว่าต้นเพลิงน่าจะเกิดจากครัวประกอบอาหาร
ระหว่างเกิดเหตุรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุลำบาก
เพราะเป็นการเดินทางไประงับเหตุข้ามพรมแดน
หมายถึงดับเพลิงของไทยนะที่ไปสนับสนุนนะครับ
ประกอบกับความสูงของตึกคูณ สิบเจ็ดสิบแปด ชั้น
จึงเป็นเหตุให้มีคนเจ็บและคนตายจำนวนมาก
เรื่องยอดรอสักนิดหนึ่งต้องรออัปเดตความชัดเจนนะครับ
แต่ว่ามีรายงานเพิ่มเติมออกมาทั้งฝั่งไทยและกัมพูชานะครับ
บอกว่าสามารถควบคุมเพลิงไหม้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
และกำลังดำเนินการช่วยเหลือผู้รอดชีวิต
แล้วก็ตรวจสอบผู้ที่ศูนย์หาย
รวมถึงผู้ที่เสียชีวิตอยู่ภายในอาคารด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็มีอัปเดตเพิ่มเติมมานะ
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้นะคะ
มีการส่งคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บข้ามกลับมา
เพื่อมารักษาในโรงพยาบาลที่จังหวัดสะแก้วแล้วด้วย
ตอนนี้ยอดของคนเจ็บที่ส่งกลับมาก็คือสามสิบสองราย
เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดเผยนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการส่งตัวคนเจ็บมารักษา
ในโรงพยาบาลที่จังหวัดสาแก้วจำนวน สามสิบสอง ราย
ก็เป็นผู้ป่วยสีแดง สิบสาม ราย สีเหลือง สาม ราย แล้วก็สีเขียว สิบหก ราย

ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาฏ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาแก้วโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
โรงพยาบาลวัฒนานคร โรงพยาบาลโคกสูง
โรงพยาบาลเกษมราชอรัญญประเทศ
โดยนอกจากนี้เนี่ยนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
กำชับให้โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดสะแก้วเนี่ย
ต้องติดตามสถานการณ์เตรียมพร้อมรับผู้ป่วย
แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วรวมถึงมีการประสานไปยังโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆเนี่ย
จะต้องเตรียมพร้อมสนับสนุนหากได้รับการร้องขอด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมีข้อมูลได้รับการประสาน
จากทางทางการกัมพูชาค่ะว่าจะมีการส่งศพคนไทย
จำนวนสองศพนะคะเป็นเพศชายในหนึ่งศพเพศหญิงหนึ่งศพ
จากโรงพยาบาลปลอยเปตข้ามฝั่งกลับมายังที่ประเทศไทย
นี่ถือว่าเป็นสองศพแรกนะคะที่จะถูกส่งกลับมายังไทย
ตอนนี้เนี่ยพอถ้าเกิดมีการส่งศพกลับมาแล้ว
ก็จะนำทั้งสองศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศต่อไปด้วยค่ะ
แล้วก็มีรายงานจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยของไทยนะฮะ
ที่เข้าร่วมในการปฏิบัติการดับเพลิงแล้วก็ค้นหาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าสถานการณ์ขณะนี้
ไฟที่ลุกไหม้รุนแรงไม่มีแล้วนะฮะ
เหลือเพียงกลุ่มควันทั้งสองอาคารคืออาคารเจ็ดชั้นและอาคารสิบเจ็ดชั้นนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา
กำลังค้นหาผู้รอดชีวิตตามห้องต่างของตัวอาคาร
ซึ่งต้องดำเนินการเรียกว่าแข่งกับเวลาจริงนะครับ
สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้คือตัวอาคารเจ็ดชั้นสะสมความร้อนสูง
อาจจะเกิดการซุดตัวมันกลายเป็นพื้นที่อันตราย

สำรวจผู้สูญหายแล้วก็สำรวจผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะคุณผู้ชมของกู้ภัยนะครับ